มาดูเรื่องของต้นมะขามกันหน่อยนะคะ
ต้นมะขามเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์สำคัญของสนามหลวงค่ะ
ช่วงที่มีพิธีพระราชทานพระบรมศพพระราชทานเพลิง
พระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพล
มีการย้ายต้นมะขามทั้งหมดไปอนุบาลไว้ที่อื่นก่อน
แต่ว่าล่าสุดกลับมาอยู่ที่เดิมแล้วนะคะที่สนามหลวงนะคะ
เจ้าหน้าที่สวนนงนุษย์ช่วยกันนำต้นมะขามจำนวน ห้าสิบเจ็ด ต้น
ปลูกบนพื้นที่โดยรอบสนามหลวง
หลังจากที่ช่วงพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบอพิษ
ได้มีการย้ายต้นมะขามอายุเก่าแก่สัญลักษณ์อย่างหนึ่งของสนามหลวง
เพื่อไปอยู่ในพื้นที่อนุบาลที่จังหวัดปฐุมธานี
และจังหวัดนครนายก๑ปีกับอีกสี่เดือน
และนำต้นมะขามชุดสุดท้ายที่คัดเลือกต้นใหญ่และสมบูรณ์
ปลูกในหลุมเดิมทางทิศใต้ที่เคยสร้าง
พระที่นั่งทรงธรรมจำนวนเจ็ดต้น
ส่วนที่เหลือมีบางต้นเป็นต้นใหม่
กระจายปลูกพื้นที่โดยรอบเช่นเดียวกัน
นายกัมพลตันสัจจาเจ้าของสวนนงนุษย์พัทยา
กล่าวว่าต้นมะขามมีอายุเก่าแก่กว่าร้อยปี
ต้องเอาใจใส่ทุกขั้นตอนตั้งแต่ช่วงย้ายอนุบาล

ซึ่งสวนนงนุษย์ได้ติดตามผลอย่างต่อเนื่อง
มีต้นมะขามตายจากปลวกกินสามต้น
ก็ได้ทำการถ่ายทอดทางพันธุกรรมไว้แล้ว
ซึ่งหลังจากนี้กรุงเทพมหานคร
รับผิดชอบดูแลดูแลต่อนะคะจากสวนนงนุษย์
เรื่องของการใส่ปุ๋ยตัดแต่งกิ่ง
และค้ำยันต้นเพื่อให้แข็งแรงต่อไป
อกจากนี้มีการเตรียมปรับภูมิทัศน์ของสนามหลวง
และรอบเกาะรัตนโกศิลป์ให้สวยงาม
คาดว่าจะเสร็จสิ้นภายใน ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้

เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพันศาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พันศา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ต่อไปค่ะ